มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับเอาไว้ได้เช่นกันครับ
พฤติกรรมของมิจฉาชีพที่ไปก่อเหตุนะครับขี่จักรยานยนต์มาครับ
แล้วก็ไปขโมยแบตเตอรี่ของรถบรรทุกนะฮะถอดเอาไปสองก้อนนะครับ
เขาจอดอยู่หน้าร้านนะฮะที่จังหวัดขอนแก่น นี่ฮะ
รถบรรทุกสินค้าที่จอดอยู่ตรงเนี้ยนะครับอ่า
กล้องวงจรปิดของร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ตในตำบลหนองโกอำเภอกระนวล
ที่จังหวัดขอนแก่นก็จับเอาไว้ได้ครับเป็นคนร้ายที่สวมเสื้อสีดำขี่รถจักรยานยนต์มานะครับ
ก็ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนว่าหมายเลขอะไรนะครับมาจอดที่หน้าร้าน
แล้วก็ขโมยแบตเตอรี่รถบรรทุกสินค้าขนาดเจ็ดสิบแอมป์ไปสองก้อน
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีฮะในการก่อเหตุนี่ครับ ก่อเหตุเมื่อสามมกราคมที่ผ่านมา
เจ้าของร้านนายประทินนาชัยเวียงบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
นำรถบรรทุกหกล้อมาลงสินค้า
พอลงสินค้าเสร็จแล้วก็จอดไว้หน้าร้านเช้ามาคนงานมาติดเครื่องรถบรรทุกครับ
ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติด มาตรวจดูก็อ้าวแบตเตอรี่หายไปไหน
มาเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนเลยคนร้ายมาแบบนี้เลยครับ
ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดี
เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ก็ได้ นำรถเครื่อง
มาจอดที่หน้ารถ หกล้อของเรานี่นะครับ
ก็ทำการ ดู ลาดเราก่อนนะครับแล้วก็ลงมือนะครับ
ใช้เครื่องมือไปลื้อถอนเอาแบตเตอรี่ของเรานะครับ
ไปทีละลูกไปลูกแรก ไปใส่รถไว้แล้วนะครับ
แล้วก็ลูกที่สองก็มาดูลาดเราอีกแล้วก็เข้าไปลูกที่สองนะครับ
ทีนี้ เรา ก็ดูกล้องแล้วนะครับก็ได้เห็นหน้า
ผู้ที่จะมาผู้ที่มาขโมย แบตเตอรี่ของเราเนี่ย
อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ได้ นำเรื่องดังกล่าวนี้ไปแจ้ง
กับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอกระนวนแล้วนะครับ
เพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อจะได้ติดตามหาคนร้ายนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เอาคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับ
พี่ประทินเขาฝากเตือนทุกคนเลยว่าบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพ
เอาทุกรูปแบบแบตเตอรี่รถยนต์รถบรรทุกนี่ไม่ถูกนะ
คุณเขียนมาสอนถ้าซื้อใหม่เนี่ยก้อนหนึ่งหลายพันนะ
พวกนี้เอาไปขายมือสองก็ได้หลายร้อยแล้วลักษณะแบบนี้เนี่ย
ต้องรู้ต้องเป็นรู้เลยว่าแบตเตอรี่รถบรรทุกอยู่จุดไหน
ถอดยังไงใช้เครื่องมืออะไรยังไงบ้างยกไปสองก้อนอะ
รถบรรทุกก็ใช้หลายก้อนทุกรูปแบบจริง